กับการยิงเลเซอร์โปรเจคเตอร์ขึ้นไป เนี่ย ค่ะ

โอ้โหคนก็ถามกันว่าทำได้เหรอ
ใครทำอะ เป็นการหาเสียงรูปแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นเลยนะ ครับ
คุณผู้ชมนี่คือภาพที่เขาแชร์กันเยอะเลยครับ
บนเสาสะพานพระรามแปดเป็นชื่อเลขและโลโก้ของ
รวมไทยสร้างชาติเบอร์ยี่สิบ

บางคนยังเข้าใจว่าหรือตัดต่อหรือตัดต่อหรือเปล่า

คนทำคือนางสาวทิพานันสิริชนะครับ
ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพรรค
ที่อ้างว่าดำเนินการส่วนตัวนะ
ไม่ได้มีการหารือหรือว่าขออนุญาตผู้บริหารพักจริงใช่ไหม

ก็มีหนังสือจากพรรคออกมาเนาะ เออ
ซึ่งทางพักก็ชี้แจงว่าได้มีการตำหนิและส่งหนังสือตักเตือน
ตรงเนี่ยเสาสะพานพระรามแปดแต่มันไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวไง
เออมันจะต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการ

นี่จะเป็นครั้งแรกในไทยเลยนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้

พอน้ำแข็งพูดบอกไม่ได้มีเงินอย่างเดียวนะรอฟังตั้งนานอ๋อ
ไม่ได้มีเงินอย่างเดียวต้องมีขั้นตอนและกระบวนการอะไรอีกด้วย
คือคนภายนอกอย่างพวกเราจะรู้สึกว่ามันน่าจะยากแหละ

เดี๋ยวฟังให้จบคุณผู้ชมจะได้รู้ว่ายากไหม

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์

คุณทิพานันผู้สมัครสอสอของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ได้ทำหนังสือขออนุญาตมาตามระเบียบแล้ว

โดยสำนักปกครองกรทมได้รับหนังสือขออนุญาต
ใช้สถานที่สวนหลวงพระรามแปดและลานริมแม่น้ำ

จัดกิจกรรมรณรงค์หาเสียงในวันที่ แปด พฤษภาคม

ไม่ได้มีไอ้ตัวเสาเลยนี่ใช่ไหม

นี่ อันนี้คือตัวเนื้อหาในหนังสือใช่ไหม

แต่ว่าเขามีเป็นแนบท้ายมาด้วยไงดอม
คือเป็นผังเหมือนกับว่าเป็นเอกสารอีกฉบับหนึ่ง
แล้วก็มีแบบเป็นผังเขาจะบอกจุดบอกพี่กัดเลยนะ
ซึ่งในเอกสารที่มันเป็นเหมือนกับว่าผัง
ผังของการวางว่า จะนี่นี่อันนี้อันนี้ที่ผู้ว่าถือเนี่ยนะคะข้าง อ่า
ข้างเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าสามคูณสองเมตรบริเวณ
และขนาดขอใช้งานแล้วก็บอกว่าลักษณะมีโต๊ะหน้าขาวมาตั้ง
แล้วฉายข้อความมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลา
แล้วไม่ใช่แค่นั้นอีกรูปหนึ่งข้างล่างเขาเขียนว่า
เพื่อฉายภาพข้อความ ยี่สิบสอง รวมไทยสร้างชาติ
นี่ไฮไลท์สีชมพูน่ะ แต่ทีนี้ความเข้าใจด้วยความที่รูปอะมันเป็นแนวระนาบเดียวอะ อ่า
มิติ แล้วก็ไม่ได้ มีภาพจำลองขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันจะฉายแบบนี้นะใช่มันไม่ได้เป็นสามมิติก็ไม่รู้หรอก
ถูกต้องเพราะมันชี้ไปตรงนั้นมันก็คือเป็นเสาสะพานพระรามแปดเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ไงว่ามันจะแบบเป็นเสาตรงเสาที่มันขึ้นมาสูง
และท่านผู้ว่าชัดชาติครับก็บอกว่าในเอกสารขออนุญาต
บอกว่าขอใช้พื้นที่ประชาสัมพันธ์และปราศัยรณรงค์หาเสียง
โดยขออนุญาตใช้พื้นที่เฉพาะแค่สวนนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยอนุญาตให้ใช้พื้นที่ได้
แต่ไอ้ยิงเลเซอร์เนี่ยไม่ได้อนุญาตนะ

พอเราเห็นว่านี้แล้วการฉายบนเสาเนี่ย
อาจจะมีประเด็นในแง่ที่ว่า
เรื่องคนขับรถไปขับรถมาเรื่องความสนใจ
เรื่องพื้นที่ที่อยู่นอกที่เรากำหนดไว้
ก็ได้คงได้แจ้งมาแล้วว่า คงไม่ได้อนุญาตให้ฉายตรงนี้
แต่ว่าถ้าเกิดจะหาเสียงในพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยก็

ผู้ว่าชาติชาติก็ยืนยันว่าไม่ได้ลำเอียงนะ
หรือว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นพิเศษ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน

อันนี้มันมันพ้นหน้าที่ของท่านแล้ว
ท่านบอกต้องให้กรกตพิจารณาครับ
พูดถึงกรกตก็ต้องฟังกรกตครับ
เลขาธิการกรกตอย่างท่านแสวงบุญมี

ตามหลักกฎหมายรูปแบบการยิงเลเซอร์
เป็นการหาเสียงผ่านอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง

ซึ่งยังไม่พบว่าเข้าข่ายขัดกฎหมาย
หรือระเบียบว่าด้วยวิธีการหาเสียง
เพราะไม่นับเป็นป้ายหาเสียงครับ
ขณะที่นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
บอกว่ากรณีนี้เจ้าของพื้นที่ก็คือกทม.
ฉะนั้นหากอนุญาตให้พักใดพักหนึ่งทำแล้วเนี่ย
พรรคอื่นก็ต้องอนุญาตเพื่อความเป็นกลาง
ก็นี่ไงคือหลังจากนี้จะไงจะมีการยิงเลเซอร์
ฉายโปรเจคชั่นกันอลึ่มฟุ่มฟ่ำยังไงหรือเปล่า

เออนั่นน่ะสิฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่งฟัง
บอกลายจุด บอกลายจุดเนี่ยก็มองว่า เป็นความคิดสร้างสรรค์นะ ค่ะ
คือเรื่องผิดหรือถูกเนี่ยอันนี้ต้องอาจจะต้องให้กรกต.
หรือกรทมพิจารณาแต่ในเรื่องแง่ความคิดสร้างสรรค์
บอกเขาชื่นชม คือจะเป็นพักไหนก็ตามอะ ค่ะ
ทำแบบนี้เขาบอกเออมันดูไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายไง

ใช่เพราะว่ามันไม่ได้เข้าข่ายความเป็นป้ายถูกไหม
ถ้าเกิดป้ายที่กรกตบอกคือขนาดเขาจะมีกำหนดไว้ว่า
เมตรสามสิบเซนคูณสองเมตรสี่สิบห้าเซน
แต่อันนี้พอมันไม่ใช่เป็นป้ายแล้วกรกตก็เลยบอกว่า

ทีนี้มาถึงเรื่องที่พี่น้ำแข็งบอกไว้บอกว่า
ใช้สะพานพระรามแปดเนี่ย แต่ว่าติดขัด ค่ะ

มันมีประเด็นดราม่าเรื่องหนังสือขออนุญาตคุณผู้ชม

วันที่ขออนุญาตกับวันที่ได้รับอนุญาตเนี่ย มันไม่ตรงกัน
ในหัวกระดาษเขียนว่าระบุว่าขอวันที่แปดพฤษภาคม
แต่เจ้าหน้าที่ประทับวันอนุญาตเป็นเจ็ดพฤษภาคม อ้าว
คนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการออกเอกสารอนุญาต
ที่เข้าข้างผู้สมัครหรือไม่

เป็นความเข้าใจผิดของผู้ยื่นหนังสือขออนุญาตที่คิดว่า
มันต้องลงวันที่เป็นวันราชการเท่านั้น
ก็คือหมายถึงตอนที่คุณทิพนันทำหนังสือ
มันเป็นช่วงวันหยุดพอดี มาอ่า เป็นช่วงวันหยุด ก็ก็เลยเขียนระบุวันที่แปดไว้ อ่าก็เข้าใจว่า ค่ะ
เป็นอย่างนั้นกรทมชี้แจงว่าคนที่ขออาจจะคิดว่า
อ๋อต้องจะไปลงวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ เขียนวันจันทร์แปดไงเออเพราะคิดว่าเจ้าหน้าที่คงมาเปิด อ๋อเขียนวันจันทร์ละกัน

คือไอ้เรื่องยิงเลเซอร์สะพานพระรามแปดเนี่ยนะ

ล่าสุดคุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ทวิตข้อความถึงนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ

ที่เตรียมจะยื่นคำร้องกรกตให้ตรวจสอบการถือหุ้นสื่อ
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม
กรณีที่นายพิธาถือหุ้นไอทีวี
ว่ามีคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้าม
ไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสหรือไม่
ซึ่งเบื้องต้นคุณพิธาออกมาชี้แจงบอกว่า
ไอ้การถือหุ้นไอทีวีเนี่ย
ผมไม่มีความกังวลเพราะไม่ใช่หุ้นของผม

ผมเพียงฐานะเป็นผู้จัดการมรดก
แล้วก็ได้ปรึกษาและแจ้งต่อปปชไปนานแล้ว
นะครับคุณเรืองไกรเตรียมร้องเรื่องนี้
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
จะมีนักร้องคนไหน หยิบยกไปร้องหรือเปล่าครับเออ